มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นดราม่า
คุณผู้ชมจำได้ไหมงานวิ่งที่จัดขึ้นที่ชนบุรี
ตอนนั้นที่มันเป็นประเด็นข่าวเพราะจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ ตุลาใช่ไหมคะ

จนคนที่มาร่วมวิ่งแทบจะตายอยู่แล้ว
ถูกต้องอันนั้นเป็นประเด็นที่ร้อนในโลกโซเชียลนะคะ

เขาบอกว่าเรื่องเงินบริจาคที่จะบริจาคให้กับโรงพยาบาลมบุรพา
ต้องออกมาชี้แจงนะว่าได้เงินเท่าไหร่บริจาคไปเท่าไหร่
คราวนี้ค่ะมาเป็นประเด็นแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนมาร่วมวิ่งและร่วมบริจาคเงินเนี่ย

แต่เงินที่ไปถึงมือของโรงพยาบาลเท่าไหร่คุณ

อันนี้ผอโรงพยาบาลบอกนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไล่เรียงกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือทางด้านคณะผู้จัดงานเนี่ยนะคะประธานจัดงานเนี่ยคือ
นายกิติพัฒน์ชนสรานนท์
คณะผู้จัดงานวิ่งแชริตี้ชนบุรีมาราทอน สองพัน

เมื่อวานนี้ได้เข้าพบเรือโทสัตวรรษอนันตกูล

ก็คุยกันอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีนายแพทย์สุริยาโปร่งน้ำใจ
ซึ่งเป็นผอโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา

บอกว่ามีการมอบเงินจากกิจกรรมการวิ่งนี้
ผ่านบัญชีเป็นเงิน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบห้า บาท
ได้รับจากนายกิติพัฒน์ที่เป็นคณะผู้จัดงานเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งหลังการจัดงานวิ่งมาราทอนเนี่ยนะ
มีการประกาศออกมาว่าจะมอบเงินให้โรงพยาบาลเนี่ยสามล้าน

แต่ทำไมเงินถึงมือโรงพยาบาลแค่ห้าแสนกว่าบาท
ทางผอโรงพยาบาลก็ออกมาร้องเลย
บอกว่าอ้าวไหนบอกว่าจะมอบให้เป็นล้านล้าน
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเนี่ย

ก็เพื่อจะให้ทุกคนร่วมบริจาคมา
และคุณการันตียอดเงินที่จะได้รับบริจาค

แต่ไฉนเงินถึงมือแค่ ห้าแสน ครับใช่ค่ะ คืออันนี้คือเขาบอกว่ามีการมอบกันไปตอนนั้นเนี่ยสื่อมวลชนเป็นสักขีพยานก็มีป้ายเนี่ยม อบเป็นเงินระบุสามล้านกว่าบาทอย่างที่บอกอะค่ะ แต่ว่าเงินรายได้จริงๆเนี่ยมันคือหกล้านแปดนะ ครับครับ
แล้วทีนี้คุณผู้ชมพอหลังจากที่เมื่อวานนี้
ทางคณะผู้จัดงานได้คุยกับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
พอออกมาจากห้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
นายกิติพัฒน์ที่เขาเป็นผู้จัดงานเนี่ยนะคะคณะผู้จัดงานเนี่ย
เขาก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะแล้วก็ตอบคำถามต่าง
บอกว่าเนี่ยกรณีที่ทางด้านผอโรงพยาบาลเนี่ย
บอกว่าทางคณะผู้จัดงานมอบเงินให้ ห้าแสนกว่าบาท

เพราะว่าที่ผมมอบให้โรงพยาบาลมอบไปแล้วล้านกว่าบาท
เนื่องจากรายได้ของงานมันมีทั้งเรื่องของเงินบริจาค
ซึ่งบางส่วนก็ยังไม่ได้เคลียร์กับทางผอโรงพยาบาลมบุรพา
แต่ที่แน่ไม่ใช่ยอด ห้าแสน ตามที่ผอ.เปิดเผยแน่นอน
แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะขอชี้แจงในวันพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวจะเอาบัญชีรายรับรายจ่าย
จะเอายอดเงินที่ได้มาจากการขายบัตรคอนเสิร์ต
ซึ่งเป็นงานเดียวกันเอามาให้ดูด้วย
แต่เขายืนยันนะว่าจะมีการจ่ายตามยอดจำนวนที่มีการระบุบนแผ่นป้าย
ประกาศรับบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลอย่างแน่นอน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอมันเป็นเรื่องแบบนี้
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีก็บอกนะ
บอกว่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนประสานเอง
ให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันในวันพรุ่งนี้
เอาเดี๋ยวฟังเสียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีหน่อยนะคะ
เดี๋ยวอีกสองวันนะ เขาก็ขอเวลาสองวัน ค่ะ
ขอรวบรวมรายรายรับรายจ่ายทั้งหมด อีกครั้งหนึ่ง
แล้วเราเราเราขอเอกสาร ในการใช้จ่าย

นะเดี๋ยวขอเวลาเขานิดนึง
แต่เขาต้องรีบไปทำ พอเร่งเร่งเร่งรัดเขาเร่งรัดเขาว่าให้รีบส่งหลักฐานมา
ก็เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวผมมาแถลงทีเดียวดีกว่าครับ

เพราะว่าเราจะเป็นลวงโลกหนักเข้าไปเรื่อยนะคะ

ไม่ได้ลวงโลกครับพี่เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำบุญนะครับ
ผมก็ไม่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือทางด้านผู้จัดงานนายกิติพัฒน
เขาก็ให้ข้อมูลคือสรุปนะตอนนี้
เงินทั้งหมดนะจากรายได้โครงการวิ่งมันมีอยู่หกล้านแปด

แต่ว่าเขาหักค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันเหลือสามล้านสี่
แล้วมีการมอบให้กับทางผอโรงพยาบาลก็คือถือป้าย
มอบป้ายต้องบอกแบบนี้มอบป้ายแต่ไม่ได้มอบเงินให้
ในป้ายเนี่ยระบุว่าสามล้านสี่กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะครับ
แต่จริงนะคือผอโรงพยาบาลบอกว่าได้รับเงินมาเนี่ยห้าแสนกว่าบาท

ซึ่งทางฝั่งคณะผู้จัดงานบอกว่าไม่ใช่ฉันให้ไปแล้วล้านกว่าบาท
ตอนนี้ข้อมูลสองฝั่งมันยังไม่ตรงกันอยู่

ชอบจังเลยเมื่อกี้ผู้สิทธิ์ข่าวถามผู้จัดงานบอกว่า

เอาแค่ป้ายไปมอบไม่มีเงินจริงแล้วมอบทำไมเออ
เขาก็บอกเขารอชี้แจงพร้อมกันกับทางผอโรงพยาบาลนะครับ